สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ สวัสดีพี่หนุ่มครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ สุดยอดนะฮะวันนี้มาแล้วครับผม
คือทำไมมดดำก็เป็นคนที่ไม่ค่อยรับผิดชอบงานเนอะ

มีงานการอะไรยังไงนี่ไม่ค่อยจะมาให้มันตรงเวลา
ใช่ครับ ใครล่ะไม่เจ็บไม่จนไม่ตาย
อย่ามาอวยพรโกง

อยว่าจะเจ็บเหมือนจะตาย Happy birthday ครับผ ม ไม่ เจ็บไม่จนไม่ตายเอายัดใส่ปากไปซะ

ให้มีบ้านอยู่มีรูแหย่มีแรงยิ้มนะครับผม ขอบคุณ
ครับ สุดยอดนะมีบ้านอยู่มีรูแหย่มีแรงยิ้มครับผม

ตัวแทนอวยพรหน่อยค่ะ อวยพรแล้วอวยพรแล้วอวยพรแล้ว
เจ็บไม่จนไม่ตายไม่สำออยไม่ เรื่องเยอะ อะไรเป็น อ๋อ อ๋ออ๋อ
ครับผม รักไหมคนนี้รักไหม
ขอให้พี่หนุ่มไม่คิดมากนะไม่คิดเยอะ

เมย์มายูและพี่หนุ่มค่ะ นี่

แล้วก็ขอให้เลิกเป็นน้องแว้งมันจะเป็นการทำบุญทำกุศลที่ยิ่งใหญ่

ใครเผลอแล้วแว้งกัดเนี่ยเลิก

ต้องจิตคิดดีทำดีพูดดี

ฉันมาก่อนเธออีกฉันนั่งอ่านสคริปต์อยู่ในห้อง

อันนี้ฝากไว้ข้างนอกก่อนฝากไว้ข้างนอกก่อนจะได้นั่นอ่า

เชิญเชิญเชิญเชิญ ฮะเราอย่าเดี๋ยวฮะ กินได้เลยใช่ไหมคะ

ก็เป็นขวัญหลงของน้องทีมหมูป่าสิบสามชีวิตนะฮะ

ได้มีการออกจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห

ผ่านรายการนะฮะเดินหน้าประเทศไทยเมื่อวานนี้เลยนะครับ

ก็เรียกว่าเป็นการกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเป็นวันแรก

น้องทั้งสิบสามคนนะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับให้กับตัวเองนะครับ
น้องหมูป่าส่วนใหญ่ได้เดินทางไปทำบุญนะครับ

ทางเราด้วย นะครับคือเป็น กึ่งกลางนะครับ อ๋อ ฮะ

แล้วนอกเหนือจากนั้นนะฮะก็ยังมีการทำพิธีนะฮะเอ่อเขาเรียกว่าอุทิศส่วนบุญสุกุศลนะครับไปกับทางจ่าแซม หรือว่านาวาตรีสมานกุนันครับ
อดีตนักทำลายใต้น้ำจูโจมหรือว่าหน่วยซิลกองทัพเรือเนี่ยนะครับ
ซึ่งนั่นก็คือเป็นพิธีกรรมตอนเช้าที่ทำกันไปแล้วน้องก็ไปสืบชะตากันเรียบร้อย
แต่เรื่องที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นมาอีกแล้ว
ทำไมอะคืออย่างนี้ ผู้ปกครองของน้องเองเนี่ยตอนนี้ หวาดหวั่นเหลือเกิน
เพราะว่าอยู่ดีเนี่ยนะคุณผู้ชมครับมันไปมีพวกรถ
บางคันนะขับตามน้องขับตามรถครอบครัวเขา
บางคันก็ไปจอดซุ่มอยู่หน้าบ้านนะฮะ
บางคันมีชื่อของหน่วยงานด้วยนะเป็นช่อง

เป็นช่องนะครับบางคันก็ไม่มีชื่อแต่ไปก็ไปตะคุ่มตะ

คือทางผู้ปกครองก็หวั่นวิตกว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ซุ่มอยู่อย่างนี้แล้วก็ยังขับรถตามแบบตามแบบจี้ด้วยนะ
จี้ติดด้วยนะฮะอยากจะเอาน้องเนี่ย

ไม่ใช่ตอนนี้คอสชเขาขอร้องว่า
เดือนสองเดือนแรกอย่ามีการเอาไปออกรายการ เขาบอกกันเลยว่าจ
จริงแล้วเนี่ยนะฮะหลังจากที่นี่มีการสัมภาษณ์ในนี้

มีการสัมภาษณ์เนี่ยก็บอกจบแล้วนะ
ไม่ต้องมาสัมพงสัมภาษณ์อะไรนะทุกคนรับปากกันดิบดีหมด

ถูกต้องนะครับซึ่งแน่นอนนะฮะทางครอบครัวน้องก็ได้มีการไปพูดคุยกับทางนักจิตวิทยาเนี่ยนะครับ
เขาก็ได้บอกว่าจริงแล้วเนี่ยก็ขอให้ทางสื่อเองเนี่ยพิจารณาหน้าที่หน่อยนะครับ
เพราะนั่นจริงหน้าที่เด็กของเด็กเนี่ยนะฮะคือการเรียนหนังสือ
กลับไปใช้ชีวิตอย่างปกตินะฮะก็เรียกว่านั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในช่วงนี้นะครับ ครับ
การที่ใครก็ตามแต่จะพาเด็กหรือครอบครัวไปออกทีวีหรือไปเข้าพบหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่ง
หรือไปพบใครก็ตามแต่ไม่ใช่เรื่องที่ควรจะให้เกิดขึ้นหลังจากนี้
เนื่องจากเด็กเนี่ยต้องกลับไปใช้ชีวิตตามปกติแล้วก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนเด็กนักเรียนคนอื่น
ถ้าหากผู้ปกครองเด็กทุกคนรู้สึกว่าถูกคุกคาม แจ้งความเลย อันนี้ถือผิดกฎหมาย ครับ อ่าใช่
แต่เมื่อวานนี้เห็นท่านผู้ว่าเชียงรายเขาบอกว่าต่อจากนี้น้องๆก็จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนอกเครื่องแบบ อืม

เดือนหนึ่งให้ผ่านสถานการณ์ตรงนี้ไปก่อน
ตรงนี้ก็ฝากพี่นักข่าวด้วยว่าอย่าเพิ่งไปตามช่วงนี้

ว่าเขาต้องไปเดี๋ยวเขามาฟ้องกันหรอก

เพราะว่าตัวเธอเองถูกแจ้งความจับเหมือนกัน

เอารถจักรยานไปจอดขวางทางในถ้ำ

ร้องอะไรออกมาอยากดังเอาเด็กเด็กมาเต้นเต้นไงเธอเห็นไหม

แกเหงา ฉันเคยถาม เหงาไง ไม่คนเราเหงาแล้วเป็นได้ขนาดนั้นเลย
รู้ไหมช่วงที่เจ้าหน้าที่เนี่ยพาเด็กกลุ่มนี้

แกเห็นเนี่ยปุ๊บแกชาร์จเลย ห้าร้อย ห้าร้อย

ห้าร้อย ฮะ เขามีการเตรียมการเหรอพี่อยู่ดีเอาตรงนั้นเลยเหรอ แต่ชุดเชิ้ตผ้า ตรงนั้นเลย

ลีน่ามีช่างแต่งหน้าทำผมทุกวันนะ อืม

นี่ไม่มีสิทธิ์มาพูดฉันไม่สนิทฉันไม่สนิทกับ

ใช่ในวงการเขาคิดว่าคุณแม่สนิทกับเขามาก

กูไปรักมันช่วงไหน
อีบ้า คืออยากดัง

ศรีธัญญาไม่รวบตึงไปตอนที่มันไปแจ้งความ

แต่ว่าเขาหนักข้อมากขึ้นทุกวันนะ

แต่ก็โอเคยอมรับว่าทุกครั้งที่เขาไลฟ์คนไป

แต่เมื่อก่อนเขาเคยมีช่องจำได้ไหม ทุกวันนี้ก็มี

ด่าทุกวันก็บาด
แต่เมื่อก่อนนี้ตอนที่นางเปิดช่องจำได้ไหม
จะด่าอีนี่มันทำไมด่านี่

นั่งด่าอยู่ฉันสวยไหมแก
บุรีนะจันเห็นไหมล่ะ พวกเรายังดู กันแดดครีมกันแดด

ด่าคนด่าด่าอยู่ขอบคุณค่ะที่บริจาค
อะไรของมัน
ขอบคุณจริงๆเหรอเธอ ขอบคุณวันไหนไม่ด่าไม่มีคนดูอะมด

จะไม่เห็นเหรอแล้วบอกว่าจะมีผู้ชายมาชอบ

สร้างขึ้นมาอย่างนี้ นางก็สร้างคนก็ไปตามนางเองคน
ไปตามแต่คราวนี้นางบ้า

เออคือนางไม่เข้าใจ

คุณต้องปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ก่อนที่จะเข้ารายการนะฮะ
โหมารยาทไม่มีอะพี่หนุ่ม โอ้โห เพื่อนร่วมงาน เออไม่มีมารยาท นั่นแหละ คุณเลย

ลูกก็มีเมียก็มีแล้วอีบ้า
เร็ว เออยังไงไม่เอากลัวยังไม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่เอา ไปอยู่กับลีน่าจังไหม เธอเอาลีน่าจังมามูไนท์มาเปิดนาง

ไม่เอา ไม่ใช่ฉันว่านางสามารถแต่ง

เมื่อก่อนนางตอนที่นางยังไม่บ้าบ่อ
แต่ตอนนั้นนางก็ไม่ทุกวันนี้นางก็แกล้งบ้า

ใช่ไง นางด่าทุกเรื่องเลยนะ

ก็อย่างเดียวคือก็ต้องรวบตึงนางแล้วรักษาไงเธอ

เดชบอกว่าให้น้องเอาหินตะกุยพื้นทรายเพื่อที่จะหาทางออกมา
หาว่าไปทำลายถ้ำ อืม ก็นั่นไง เอ๊ะ

ลีน่าจังเนี่ยโดนจับที่บุกลุกไปเพราะว่ามีการถ่ายทำ

ใช่ แล้วก็มันเป็นแบบเขาไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปติดแบบนั้น

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอบังปะอิน
มีกล้องวงจรปิดได้บันทึกภาพแล้วก็ได้นำมาโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดีย
ตามหาผู้ขับขี่รถกระบะฮะซึ่งผู้ขับขี่รถกระบะนี้
ถอยหลังชนนางศรีประพาแนวบรรทัศน์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
แม่ของเขาที่อยู่ดีก็ต้องได้มาได้รับบาดเจ็บ
ชนปุ๊บไม่พอหลบหนีไปโดยไม่ลงมาดูด้วยซ้ำไปคือแบบไม่มี
คือตกใจหนีไปเลยเหตุเกิดที่บริเวณถนนคอนกรีตเชื่อมต่อหมู่บ้าน
ตรงหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาล

อยู่ โอ้ยถอยโอ้โห โอ้ยตายแล้ว
เฮ้ย รู้ด้วยนี่ว่าโช

ก็ถึงบอกว่าเรื่องนี้กำลังเป็นที่พูดถึงกันมาก
โดยที่ผ่านมาปกติทุกวันเนี่ย ขออนุญาตเรียกว่าคุณยายเนาะ
คุณยายเนี่ยก็จะเดินเท้าออกจากบ้านตามเส้นทางถนนเพื่อไปซื้อของที่ตลาด
ตลาดบ้านสร้างคือเป็นกิจวัตรของเขาทุกวัน
พี่หนุ่มนึกออกไหมว่าเขาออกไปซื้อของที่ตลาดเป็นประจำทุกวัน
ช่วงขนาดกำเนี่ยเห็นไหมฮะแสดงว่าคนคุณ
คนพูดถึงไม่เขาบอกสุขสรรค์วันเกิดของหนุ่มรวยก็เลยตาม
ช่วงขนาดกำลังเดินอยู่ริมถนนแล้วก็กางร่มอยู่อยู่นะฮะ
รถกระบะซึ่งบรรทุกของมาเต็มคันรถเลยนะ
ถอยหลังมาชนตนตนเองก็ล้มไปล้มเนี่ย
หน้าคว่ำคำมัมนะฮะในที่สุดถอยหลังมาอีก

จากนั้นคนขับรถก็ขับรถเดินหน้าไปฮะ

ถูกแล้วก็เข้ากลับไปกลับรถในศูนย์
คุณดูสิเขาไปกลับรถในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
แล้วก็ถอยหลังกลับรถออกมาแบบว่าแล้วก็ไม่สนใจอะไร
คุณดูนะปึ้งแล้วก็เนี่ยนางไปอยู่ใต้รถ

โอ้นี่นั่ง นั่งหลาอยู่เนี่ยนี่ยังนั่งอยู่

แล้วก็ขับผ่านหน้าตนเองไปอย่างหน้าตา มีวัดนะนี่มีวัดอยู่ตรงนี้นะ โอ้นี่
ลือแล้วก็แจ้งให้ลูกชายเนี่ยมานำตัวส่งโรง
ยาบาล จากนั้นแผลแผลของนางก็เริ่มอักเสบขึ้นพี่ ถึงขนาดต้องเย็บแผลที่ข้างมือข้าง ถูก
ทีมงานเราป่ะฮะ ไม่ใช่ทำไมปล่อยให้ตอนอย่างนั้นล่ะป้า
หลังจากนั้นลูกชายก็ประสานกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก

ยนต์กระบะสีเขียวแต่ทะเบียนเนี่ยพี่เชื่อไหมมันมองเท่าไหร่ก็มองไม่ชัด

มองไม่ชัดมองเลขไม่ชัดก็ไม่รู้จะไปเอาเลขเออไปเอาความผิดจากใคร
แต่ด้านหลังเนี่ยบรรทุกของบรรทุกของเนี่ยมาเต็มคันรถโดยกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกเหตุการณ์ไว้ทั้งหมดนะฮะ
จึงได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปโพสต์ลงสื่อโซเชียลเพราะว่า
เพราะว่าเขาย้ายของเมื่อกี้เนี้ยขนของ นะฮะ น่ากลัวมากเลยอะ

อืมแล้วแต่ว่าคุณป้าแข็งแรงมากนะเจ็ดสิบเอ็ดแล้ว โอเค

ยังลุกขึ้นมาแล้วก็เดินแบบปกติได้
นะครับผมก็ขอให้คุณป้าหายเร็วแล้วกันแล้วก็ขอให้จับตัวได้เร็วแล้วกัน
แต่ว่าป้าก็ต้องอย่าไปยายอย่าไปให้แมงวันมันเกาะมาก

เดี๋ยวจะไม่ตายเพราะรถทับจะไปตายเพราะไอ้เนี่ยเชื้อโรค
ไม่ต้องกลัวพี่เพราะว่าแมลงวันเนี่ยทีมงานเราปล่อยไปนะครับ
แต่ว่าแมงวันเราล้างขาทุกตัวสะอาดครับผม
นะมดดำครับเคยโดนมีดบาดไหม?

มีดบาดมีดบาดร้องไงมีดบาด

เอาเธอลองโอ๊ะโอ๊ะอย่างเงี้ยเหรอบ้ามันไม่ใช่เรื่องไง จะให้ร้องไงนี่ ครับ ผม

แค่ปลดปล่อยอารมณ์ปกติมนุษย์ทนายแนะเอาผิดได้ฐานรบกวนนะครับ
ได้มีการอัดคลิปวิดีโอเสียงของเพื่อนข้างห้องที่มีการร้องควนคางเสียงดังครับ
สร้างความรำคาญใจอย่างมากเนื่องจากเสียงดังตั้งแต่เช้าตรู่

เราก็อยากอยากจะเปิดเสียงให้ฟังแต่มันก็ดูจะไม่ดีดีนะเปิดได้ไหม ขอเต็ม
ระยะเวลาเกือบหนึ่งเดือนเต็มครับ นี่หน้าห้อง นี่หน้าห้องนะ
หนึ่งเดือนเต็มมันจะร้องอะไรทุกเดือนทุกวันวะ ทุก เช้าครับมดดำ ร้องทุก เช้า
ร้องทุกเช้ายิ่งกว่านกกระเวกอีกนะครับผมเป็นกระแสวิพากษ์เนี่ยฟังฮะ
ผีหรือเปล่า โหไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ผีนะครับ
ผีหรือเปล่า นี่ฮะนะครับผม ทุกเช้าเสียงจะเป็นแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมครับผมทนายเจมส์นะฮะก็บอกว่าเปิดเผยถึงเรื่องดังกล่าวเนี่ย
การกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นความผิดนะครับฐานใช้สิทธิเกินส่วนนะครับผม
คือมีพฤติกรรมหรือการกระทำที่รบกวนเป็นการสร้างความรำคาญให้กับผู้อื่นนะครับ
แม้จะอ้างว่าเป็นการกระทำที่อยู่ภายในห้องของตัวเองก็ตาม ก็ถือว่าเป็นความผิดและหูโทษ
คล้ายกับการจอดรถหน้าบ้านนั่นแหละ นะครับ หมอบอกไม่ผิดนะฮะ แต่หมอบอกไม่ผิด
หมอบอกไม่ผิด หมอบอกว่าเป็นเรื่องของแบบความรู้สึก เวลาคนเรามีอะไรกันเนี่ยนะฮะทำไมอะ
แล้วก็มันมีสิทธิ์ที่จะแบบเปล่งเสียงเสียงดังออกมาแบบนี้ได้เพื่อเป็นการปลดปล่อย
มันเป็นมนุษย์ที่จะทำแบบนี้ได้เเขาบอกว่าคนที่ผิดคือคนที่อัดคลิปเขาแล้วมาเปิดเผยนั่นแหละคือคนที่ผิด
แต่ทางด้านทนายเจมส์บอก เสียงดังไปไหมเธอ

อ้าวงั้นต่อไปนี้ ขี่มอเตอร์ไซค์เสียงดังก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้อย่างเงี้ยนี่เขาเสียง
โอ้โอ้โอ้ อย่างนี้มันไม่ไหวอะ ไอ้นี่มันเสียง
เช้ามาฉันต้องมานั่งได้ยินเสียงใครร้อง
นี่มันเสียงธรรมชาติคุณได้ยินเสียงไก่ร้องตอนเช้าได้ไหมเล่า

มันจะเสียงธรรมชาติยังไงเสียงร้องควนคลังยังก็จะตาย

ตอนเช้าไก่มันขัน
ได้ยินเสียงไก่ปุ๊บเสียงนี้ตาม
เอาน้ำไปล้างหน้า ไก่ อ๋ อ

เช้ามีเสียงเล็ดลอดออกมาจากในบ้าน

โมงแล้วยังหาเสียงไม่ได้เลยฮะ

คุณหมอท่านหนึ่งเขาได้ออกมาบอกว่า

ไม่ควรที่จะไปตักเตือนเองนะครับ
ให้แจ้งนิติบุคคล แล้วก็ให้นิติบุคคลเนี่ยเข้าไปตักเตือนนะครับผมส่วนถ้า เขา เขาฝ่าฝืนนะแล้วปล่อย ปละละเลยนิติบุคคลปล่อยปละละเลยเนี่ยว่าเบาๆหน่อยเงี้ยเห รอ เออ

หมาเราไปเห่าเสียงดังอะไรอย่างนี้ไง
ใช่ไหมเหมือนกับไปรบกวนเพื่อนรอบห้องอะไรอย่างนี้
แต่เสียงพวกนั้นผมว่ามันยังเป็นเสียงที่เราโอเคเราคุ้นเคย

แต่เสียงเนี้ยมันทำอาบน้ำก็ไม่ได้เราอาบน้ำเราก็ระแวง ระแวง
เราก็ถูสบู่ไปโดนนู่นโดนนี่ใช่ไหม ครับผม ใช่ฮะเผลอแวบ ไปไง มันทรมานจิตใจ เออ เออ เออ เออเออเออ เอ อ เสียงไง นะตอนเช้าเสียงไงนะ เช่า ชั่วเนาะอีบ้า เขาอาจจะพ่นยา หรือเปล่า นะครับผม นะฮะ ตรงนี้ Help me Help me ยังไม่มีใคร
ช่วยเลยฮะ เชื่อป่ะตอนเช้าผมเคยได้ยินคุณพระดำอาบน้ำนะ
เวลาไปพักที่โรงแรมผมโคตรกลัวผมวิ่งหนี

มันเจ็บคอ เคลียร์เคลียร์คอ

พี่หนุ่ม น่าจะเกินเหตุแล้วเธออย่าชั่วนะ

แบบห้องก็ไม่เคยติดกันอีบ้า โอ้หลายเที่ยวแล้ว
ขนทองคุณอย่างของเราเนี่ยเขาบอกว่าเออรถ
ไฟขนทองยังเลยไม่เคยเจอกันเลยทองอยู่ไหนทองกาญจนบุรีทองก

เรือขนทองไปตกอยู่ในอ่าวไงเธอ คุณคุณไปแถม

เออจะกลับมาเล่าให้ฟังที่เกาหลี ทองยังไม่ อ้าว
วันนี้มีข่าวข่าวหนึ่งที่ประเทศเกาหลีใต้
เขาประกาศการค้นพบเรือลาดตะเวนหุ้มเกราะนะฮะ
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยจมลงในทะเลเมื่อปี สองพัน

โอ้ยตายแล้วหนึ่งร้อยสิบสามปีเออเธอไม่เกิดหรอก

โดยพบไว้ใต้เกาะอึงอะไรรถเอ

ญี่ปุ่นได้รับชัยชนะดิมิสทรีดอนสกอยก็ได้รับความเสียหายตามกองเรือฝ่ายตัวเองไม่ทัน
เอาง่ายลูกเรือจึงตัดสินใจจมเรือลำนี้ลงสู่ทะเลเอง
เขาลูกเรือทุกคน นี่ไงเขาลงเรือดำน้ำเหรออันนี้คืออะไรอะ
เรือดำน้ำไงเธอไปหาเรือครับผม
มันก็เป็นเรือดำน้ำแบบว่าเหมือนมนุษย์ประดาน้ำอย่างนี้
เอาเป็นเครื่องมือของเขานี่ไงนี่ไงนี่ไง

ศาสตราจารย์สังคมของมหาวิทยาลัยเนี่ยของรัสเซียบอกไม่เชื่อว่าบางคนบอกเนี่ยที่ จม ไว้เนี่ย มันน่าจะ นี่ไงนี่ไง จุ๋มไปแล้ว จุ๋มไปแล้ว
มีทองคำอยู่ในเรือเนี่ย มหาศาล เขา บอกเลยว่ามีทองคำอยู่ในเรือมหาศาล แต่ทางด้านศาสตราจารย์สาขาสังคมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นนะฮะเฟเดอรัลของรัสเซียเนี่ยบอกไม่เชื่อว่ามีทองคำอยู่บนเรือ อุ้ย เหรอ มีคน
และรัสเซียสามารถขนทองด้วยรถไฟเนี่ยไปยังเมืองอื่นได้อยู่แล้วนะโดยที่ไม่ต้องมีความเสี่ยงใด
บริษัทญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีเนี่ยพยายามค้นหาเรือลำนี้เป็นร้อยร้อยปีนะฮะ หลังจากที่แบบว่ามีสงครามเนี่ยเขาบอกว่าโอเคละอ๋อ
ก็ ลูกเรือทุกคนตัดสินใจจมเรือลำนี้เองเนี่ยก็พยายามหาหาหาหาหาหานะแล้วก็บริษัทก่อสร้างดอนเอของเกาหลีใต้เนี่ย ครับ
ต้องประกาศล้มละลายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลังอ้างว่าพบซากเรือลำนี้ แต่ไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้ว่ะพี่ อ๋อ
เพื่ออธิบายทุกข้อสงสัยว่าเจอทองบนเรือไหม ไม่น่า แล้วทองของประเทศไทยอยู่ไหนอะ คุณว่าเจอไหม เหรอ
อยู่กับคุณไง นี่ไง ใคร ที่ตามหาอยู่นะฮะในตัวมดดำมีทองเต็มไปหมดเลยนะ ไม่ใช่อี บ้า
ชอบแถมทองนะครับต้องระวังนะ ครับผมหัวเซ็งเฮง เจอเรือทองคำเนี่ยเจอเรือขนทองคำอย่างเงี้ย ก็จะเจอยังไงอะ ทำไม เอ้า เอ้า
ก็อยู่ในท้องเรือไงมดดำอยู่ใต้ท้องเรือไง เหมือนคุณ เหมือนทองอยู่ในท้องคุณเนี่ย
ชั้นทองอยู่ในท้องยังดีกว่าขนนักแข้งอยู่ในท้องปากเธอ เข้าใจใช่ไหม โอ้โหกินอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ อ้าว
ตุนิยมวิทยาเขาว่ายังไงฝนจะตกหนักน้ำท่วมไปกี่จังหวัดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ประกาศเตือนแล้วฉบับที่แปดนะฮะ เซินติน ครับ
อะไรคือสนติน ก็ฉันก็แอบถามไปอย่างนั้นแหละ อ้าวพายุไง
ยุโซนร้อน พี่หนุ่มอย่าเรียกเร็วๆบ่อยๆนะฮะ
ซอนชินนี่สำเนียงได้ ตอนนี้อยู่ที่เวียดนามยัง
โดยพายุนี้นะครับกำลังเคลื่อนตัวนะฮะ
ก็เรียกว่าคาดว่าจะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ
แล้วก็จะทำให้เกิดหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะฮะ
ปกคลุมประเทศลาวตอนบนในวันนี้เลย
แล้วก็จะส่งผลนะครับกระทบทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ภาคเหนือของเราเนี่ยนะครับมีฝนหนักมากนะฮะในบางพื้นที่
ก็ขอเตือนประชาชนด้วยนะครับว่าให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักนะครับ
แล้วก็ฝนที่ตกสะสมที่อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้
รวมถึงยังมีน้ำป่าไหลหลากนะฮะแล้วก็น้ำล้นตลิ่งไว้ด้วยนะครับ
โดยมีพื้นที่ที่จะได้รับผลกระทบตามภาคต่างดังนี้นะฮะ
วันที่สิบเก้าวันนี้เลยนะฮะ
พื้นที่ที่น่าจะได้รับผลกระทบก็คือภาคเหนือ
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้นะครับ
ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมวันพรุ่งนี้
พื้นที่ที่น่าจะได้รับผลกระทบก็คือภาคเหนือ

ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้แล้วก็อ่าวไทยมีกำลังแรงนะครับ
ทำให้ภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้มีฝนตกหนักในบางแห่ง
ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนนะฮะ
จะมีกำลังแรงโดยมีคลื่นสูงถึง สองถึงสาม เมตรเลย

ถ้าสมมุติน้ำขึ้นในแม่น้ำโขงอีกสามเมตร

คือตอนนี้น้ำในระดับแม่น้ำโขงขึ้นไปกว่าเก้า

นางบอกนางให้ผมห้าสิบไร่ตอนนี้ตอนนี้เหลือประมาณสัก
สามร้อยวา เอ้าแล้ว
หายไปไหนห้าสิบกว่าไร่ อยู่ใต้น้ำโขง เอ้า
พี่หนุ่มก็สร้างเรือดำน้ำลงไปอยู่ง่ายๆจะตาย บ้า
เขาบอกว่าตอนนี้หนองคายเอ่ยบึงการที่นครพนมตอนนี้อีกนิดนึงจะวิกฤตแล้ว
เพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำโขงค่อนข้างจะสูง
เพราะฉะนั้นแล้วมันมีโอกาสที่จะท่วมขึ้นมาเยอะไหมมดดำ
ก็มันก็ประจำอะมันก็คือเฉพาะบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำโขง
แต่ก็ต้องดูว่าวันนี้มันเข้ามาถึงลาวแล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสที่ฝนจะตกหนักก็ต้องดูว่าสถานการณ์วันนี้

มีใครชอบกินพวกเมนูไข่เค็มบ้างไหม

มันได้มันได้อรรถรสดี ชิมเข้าไปแล้วตา

เขาไปกินปิ้งย่างเมนูไข่เค็มกัน

ใช่ครับพี่เช้าต้องบอกยังไง
เป็นโปรโมชั่นที่บอกว่าคนที่ชอบกินไข่เค็มเนี่ย
ต้องไปเพราะเป็นไข่เค็มชัยโยค่ะ

บาร์บีคิวพาซ่าเขาบอกว่ามันเลิศมากคุณแม่
คือเขาจะเอาเมนูไข่เค็ม

นี่น้ำซุปกับคุณแม่เห็นไหม ความเข้มข้นอ่า นะฮะ โอ้ใช้ไข่เค็มผสม ไข่เค็มทุกอย่างเขาบอกว่าลูกชิ้นไข่เค็มก็เด็ดไม่แพ้กันเป็นลูกชิ้นปลาเนื้อแน่น

เมื่อสักครู่นี้ที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสูตรพิเศษ
ที่มีให้เลือกในชุดอย่างหนวดปลาหมึกไข่เค็ม

คุณแม่มันเลิศมากคือจุ่มไปคือน้ำซุปมันเนี่ยมันกินแล้วมันแบบฟินเวอร์

หนวดปลาหมึกหนวดปลาหมึกไข่เค็ม อร่อย แล้วก็มี ขี้ปลาแซลมอน ไข่เค็ม เอออันนั้นก็เลิศคุณแม่ ไปกินมาเมื่อไหร่ ไปกิน มาเมื่อไหร่ ก็เต็ม

นี่ก็มีเนี่ยเนี่ย กินจนวิกซีสะพานควายก็มี ถูก

เอายังไงนะเมื่อกี้เหมือนกันนะปลาหมึกหรือปลาหมึกอะไร นะ มี ขี้ปลาขี้ปลาแซลมอนไข่เค็ม ขี้ปลาแซลมอนไข่เค็มฮะ ก็คือมีเป็น เออ ขี้ปลา เป็นยังไง เออ

ครีบปลาแซลมอนมาปกติเราก็จะไปจิ้ม
กับอ่าซอสใช่ไหมแต่นี่มีไข่เค็มมาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วรสชาติมันจะกลมก
ไอศครีมบัวลอยไข่เค็มเลยนะ ใช่ผมสั่งทานได้ในราคาพิเศษ เพิ่มเติมหลังทานชุดไข่เค็มชัยโย
แค่ใช้ สองร้อยเก้าสิบเก้า คะแนนธรรมดาก็จะเก็บสะสมคะแนนไว้นะฮะ
แลกรับบูตะไข่เค็มได้หนึ่งที่นะครับจำกัดแค่ สองพันห้าร้อย สิทธิ์เท่านั้นเอง
ตลอดระยะเวลานะครับโปรโมชั่นอร่อยกับชุดไข่เค็มชัยโยได้
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพัน
ที่ร้านบาร์บีคิวพลาซ่าทุกสาขา
วันเกิดพี่หนุ่มพี่หนุ่มพาพวกหนูไปเลี้ยงเลยสิคะ แองจี้ตังล่ะ โอ้พี่หนุ่ม เวลาแองจี้กินก็เยอะเยอะ ไม่เขาบอกว่า
หมื่นห้าพันสิทธิ์นะคะ สองหมื่นห้าพันสิทธิ์ สองหมื่นห้าพันสิทธิ์ใช่ไหม แค่นั้นเอง ใช่ วันนี้ไปทันอยู่พี่หนุ่ม พี่หนุ่มเขาไหนๆวันเกิดพี่หนุ่มถูกไหมคะมันก็ต้องมีอะไรดีๆให้กับน้องๆบ้าง อ้าวตังค์พี่มดพี่มดรวย เออ ตังค์ล่ะ อ๋อไม่ ถ้างั้นเธอก็เอาเงินเดือนเธอมาออก เดี๋ยวฉันพาไปเลี้ยง เออ เงินเดือนหนูไม่พอหรอก พี่เชาแล้วกัน อ๋อ
ไม่ต้องมองช่วงนี้พี่ทานมังสวิรัติ

จะบอกให้ว่าตังค์ไม่ใช่เรื่องสำคัญ

แค่เอาบัตรของคุณไปนะบัตรบาร์บีกอนคลับเนี่ยนะครับ
ก็มีสิทธิพิเศษในการทานได้แล้ว

นะฮะแค่นั้นเองอย่างที่บอกว่า
เก้าสิบเก้า คะแนนเนี่ยแลกรับบูตะไข่เค็มได้หนึ่งที่

สองหมื่นห้าพันสิทธิ์ ตลอดระยะเวลาโปรโมชั่นเนี้ยนะฮะ

อร่อยกับชุดไข่เค็มชายโยตั้งแต่วันนี้ สิบสาม กรกฎาคมถึง

ไปคือต้องรอคิวนะคะเพราะคนเยอะมาก

นี่แหละโปรโมชั่นนี่แหละ นี่เห็นสะพานควายเยอะ

สิบสามกรกฎาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคม
ที่บาร์บีกอนบาร์บีคิวพลาซ่าทุกสาขา

สมมุติว่าไปต่อคิวปุ๊บไม่นาน
แป๊บเดียวเองเพราะว่าเวลาเขาทานเขาจะผลัดเปลี่ยน
เพราะว่าพนักงานที่นี่เขาจะคอยดูแลจัดคิวกันอย่างรวดเร็ว

หน้าเหมือนอ้ำแล้วมันจะออกมาเหมือนอ้ำไหมน้ำเพชรเนี่ยเธอ นี่ไงเขารอลุ้นอยู่
น้ำเพชรบอกน้ำเพชรพูดไม่ไหวไข้กินปากเป็นครุฑ
ทำไมวะ เพิ่งผ่ามา ไม่รู้ เพิ่งผ่ามา ปากเลอะ เพิ่งผ่ามา อ่า
แล้วก็พันหน้าเป็นมัมมี่เลย นะฮะ สักครู่เดียวครับ ใช่ เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
วันนี้เขาไปทำศัลยกรรมเขาต้องไปทำกันที่เกาหลีอะเนาะ
บางทีก็เสียเงินเสียทองไปเป็นล้านล้านคุณคิดจะทำกับเขาไหม

กลัวหมอใส่ให้ไม่คุ้มค่าเครื่องบิน

ก็คือหาคนเนี่ยไปทำที่เกาหลี

จริงเป็นโรงพยาบาลใหญ่โตแต่บางที่เห็นไหมที่ไปกันแล้วแบบเกือบตายอะ

เนี่ยไปบางคนก็ตายเราไม่ได้หมายถึงว่าที่นั่นนะหมายบางที่กลับไปก็เกือบตายคาห้องก็เยอะแยะแต่ไม่ได้เป็นข่าวก็เยอะนะ เธอมันมีเยอะแยะ คุณเมย์คุณเมย์ ติดเชื้อโรงพยาบาล น้องเมย์เขาไปติดเชื้อ ใช่น้องเมย์ติดเชื้อที่
เขาบอกสิ่งที่ดีที่สุดคือกรุงเทพเมืองไทยเมืองไทยเพราะผ่ากระเทยเยอะสุด ไม่แล้วเมื่อไหร่
เข้าเรื่องน้ำเพชรเนี่ย เหรอ วันเกิดแล้วยังไม่คิดดีทำดีอีกเหรอ ไม่ผมฟังผมรอฟังเรื่องน้ำเพชร อ้ำอยู่เนี่ย เฮ้ย เขาคือพิธีกรระดับมืออาชีพ

เขาต้องมีลีลาสไตล์เขาคุณจะมาดักทางไม่ได้

นานแล้วไม่รู้อีกเหรอว่าใครที่อย่างนี้กูอ่านมาจะบอกน้ำเพชร
แม่งเปิดตั้งแต่เบรกที่แล้วรู้สึกยังไม่รู้อีกว่าถามอยู่นั่นหรือว่าใครกูงงงงบางที
น้ำเพชรถามอีกไหมเขาเป็นพ่อแม่เขาชื่ออะไร
จะได้ไปขุดมาให้โอเค
ซึ่งนางบอกนางไปผ่าตัดเนี่ยนางก็เอารูปคุณไอ้อ้ำ
พัชราภาไปด้วย บอกอยากจะได้หน้าแบบคุณไอ้อ้ำเนี่ย อุ้ย เหรอ หรือยังไง คล้ายอยู่นะคุณแม่ ตกใจ นี่ยัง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

หายไวนะคะเห็นไหมล่ะ
หายไปนะคะเสร็จปุ๊บน้ำเพชรก็เลยเข้าไปตอบ

หนูดีใจมากแม่มาเม้นเอง
กำลังใจหนูดีมากนะหนูไม่กล้า
เทียบเคียงแม่แต่หนูรักแม่มากค่ะ
จะรักตลอดไปแม่คือแม่

ตอนนี้เขาบอกว่าน้องน้ำเพชรเป็นไข้อยู่นะตอนนี้ ทำไม
จริงเพราะว่าเหมือนกับก็ไปทำมาทาง
มันอักเสบเนอะ มันระบม

แหละจุดเริ่มต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนที่จะอ่านเนี่ยเนี่ยเป็น
คุณน่ะมันพวกล่อซื้อ

บอกขำเล่นอีแก่กินน้ำครับผม

ถูกมีตาดีสังเกตแคปภาพยั่วตัวลงในโซเชียลแต่กลับลืมเช็คข้างหลังครับ
ดูเหมือนกำลังจะมีวงการพนันเกิดขึ้น

ล่าสุดพี่เอบอกว่าอ๋อเลขาพี่เอเองค่ะ

ใช่ยุ้ยเหรอไม่ใช่

ไม่ใช่ไม่ใช่อาจจะเป็นแบบแก๊งเพื่อนเขาแหละ

พอดีตอนนั้นพี่เอเนี่ยไปงานวันเกิดเลขา

ผู้จัดการไอ้เนยที่เป็นธอมชื่ออะไร

ผู้จัดการไอเนยบ้านบ้านผู้จัดการไอเนยที่เป็นธอมอะ

ชื่ออะไรไม่ใช่ผู้จัดการไอ้หญิง
อ่าอ่าบ้านหญิงนะฮะเคลียร์แล้วตรงนี้นะครับตรงนี้

ได้พิกัดแล้วนะครับนะฮะ
ตรงนี้นะครับน่าจะเป็นการเล่นสนุกกันมั้งคะ
เหมือนเราไปบ้านเขาเขาก็ทำกิจกรรมโดยการเล่นแล้วก็กินน้ำกันนะคะ โอ้เล่นเอตอบอินโด นี่นี่นี่นี่นี่ นี่เป็นไง โอ้ใส่ใส่ชุดปลา ใส่ชุดปลาโลมาด้วยเหรอ ครับผม โอ้ หนักแล้ว นี่ นี่แปดโมงกว่า
ลงมาเต้นอย่างนี้กันแล้วนะฮะ เช้านี้เป็นวันดีแน่นอน นางจับใครมาวันดีคือดีนางจับยายดาไปเต้นด้วยนะ รู้ไม่ใครเตรียมชุดให้นาง นักหนาวะแม่จ้างคุณเขาสองพันนะครูมาสอน ไม่แล้วแล้วคนซ้ายมือนั้นใครซ้ายมือสุดอะ พวกคนที่อยู่ที่บ้านนาง อ๋อนี่เป็นไงโอ้ส แครเตาแก๊สแล้ว ครับผมเป็นไงดีเจ โอ้ย เตาแก๊สเตาแก๊สอีบ้า มาแล้วฮะ แม่ดีเจลูกดีเจสาหร่าย ไม่พี่วันเป็น
อะนางประชุมเครียดมากเลยอย่างนี้นะฉันก็แบบ
ดเวลาประชุมพี่เก๊ก็นั่งดู กดเป็นเอเต้นเต้นอยู่ฉันหัวเราะคนเดียวจน
ทุกคนหันมามองฉันหมดเลยอะ ผมดูนางคล้าย
นี่น่าจังเหมือนกันนะ แต่แต่เขา
มีจุดที่แบบว่าจุดรู้ จุดรู้ว่าดอกพอแค่นี้ เออว่าเอออะไรควรอะไรไม่ควร เอมีสติกว่าเยอะ ไม่ใช่แต่เอมีสติกว่าเธอ เอมีสติเอไม่ได้บ้าๆบอๆนะเธอเอเนี่ย
คือขงเบ้ง อ๋อแอบบ้า แกล้งบ้า เอไม่บ้า เธอ แล้วฉันไม่เข้าใจ แล้วเอเนี่ย

ดาราเราจะถ้าสมมุติมีงานถึงจะต้องมีช่างแต่งหน้าทำ
เอนี่คือเอาช่างแต่งหน้าทำผมอยู่ตรงนั้นเลยนะ

สุดที่รักของพุทธชอบอยู่

สักครู่เดียวครับผมกับข่าว

ใกล้จะถึงวันวิวาแล้วนะสำหรับคู่รัก อ่าใช่ครับผมคุณจุ๋ยวรยา พฤศจิกาเนอะ
แล้วก็ดีเจพุทธ สิบแปด กรกฎานะครับผมล่าสุดนะฮะทั้งคู่ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้า
เรื่องงานแต่งว่าเรื่องชุดแต่งงานเนี่ยมีคุยไว้แล้วครับไปวัดตัวเรียบร้อย
แต่ยังไม่เป็นรูปร่างนะครับผมหลายอย่างต้องรอสั่งของก่อน
ก็เป็นแบบเรียบไม่ได้อลังการอะไรครับเราแค่รู้สึกว่าเราใส่แล้วเรามั่นใจ
ตอนนี้เนี่ยชุดเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่วยกันเลือกให้เข้ากับธีมที่มีชื่อว่าเตรียมไว้คร่าวๆไม่เกินสามชุดนะฮะ
เราจะจัดงานแบบเล็กถามว่าตื่นเต้นไหมคือตอนนี้เนี่ยยังชิลกันอยู่
แต่คิดว่าใกล้วันเนี่ยคงจะมีความรู้สึกกังวลนะครับผมรู้สึกมากกว่านี้นะฮะ
งานนี้เนี่ยหนุ่มพุธยังหยอดหวานนะฮะหวานใจอีกว่าเรื่องชุดเจ้าสาว
เขาใส่ชุดไหนก็สวยครับนะฮะเรื่องเรือนหอก็วางแผนซื้อบ้านข้างๆหลังเดิม
แล้วก็ทุบรั้วให้พื้นที่ติดกันซึ่งสาวจุ๋ยก็ยอมรับว่ามีเคล็ดนะครับผม
ก็จะไม่ทำห้องลูกไว้ก่อนนะฮะเราแค่เตรียมในใจเพราะเราเนี่ยยังไม่รู้อนาคตด้วย
ถามว่าอยากมีเลยไหมตอนนี้เราทำในส่วนของชีวิตคู่กันไปก่อน
หมายถึงทุบข้างข้างบ้านจุ๋ยใช่ไหม ยี่สิบกว่าล้าน ยี่สิบกว่าล้านเธอ ใช่เขาไปซื้อติดกัน ถูกต้องแถววัชรพล นะฮะ
ตรงนี้นะครับใกล้ๆบ้านพี่เชาวแหละ ส่วนเรื่องที่ฝ่ายชายเอาเงินมา ถูกต้องนะครับผมนะส่วนเรื่องที่ฝ่ายชายเอาเงินมาให้ใช้ทุกวันเนี่ย ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันหมดเลย
วันละ พัน สาว จุ๋ยก็ชี้แจงว่าเป็นว่าเพราะเพราะตนเองเนี่ยพกเงินสดมาน้อย
เหมือนเมียผมเลยเมียผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
เขาเลยถามว่าเงินพอใช้ไหมเนี่ยนะฮะแล้วก็เอาเงินมาให้ใช้วันละพัน
เราก็เอาไว้แค่ซื้อน้ำซื้อนมบางทีก็ให้คนรถบ้างอะไรบ้าง
บางทีเราเคยขึ้นทางด่วนเนี่ยไม่มีเงินเพราะว่าบางด่านต้องจ่ายเงินสด
เพราะว่าเขาพกเงินสดน้อยเราก็เอาไว้เผื่อฉุกเฉิน
มีเงินไว้ก่อนมันอุ่นใจกว่าเรื่องเล็กอยู่แล้วครับ โอเค

ณเดชน์ไม่มีอะไร มีคนไปเมาส์เขาบอกว่าเขาเนี่ย
เธอ ณเดชน์ใส่ อะเดี๋ยวดูเอารูปณเดชน์มาดูหน่อย

คือมีคนไปเมาส์เขาบอกว่าเขาแบบเหมือนแบบว่าแต่งตัวแบบเชย

แต่ณเดชน์ก็บอกว่าจริงไม่ใช่เลยเขาอยากอวดชุดที่ทอด้วยผ้าไทย
บอกช่วยเปิดใจดูโลกแฟชั่นข้างนอกบ้าง

เขาบอกเขาไม่ได้สร้างภาพติดดินอยากใส่อะไรเขาก็ใส่เขาว่างั้นดูดิ

เขาจะเอาเสื้อผ้าแพงที่สุดถึงขนาดไหนทุกแบรนด์ต้องอยากให้เขาใส่หมดอยู่แล้ว

เขาก็ใส่อยู่อย่างนี้ เวลาเขาไปไปอินเดียไปอะไรอย่างเงี้ยเขาใส่ชุดอาหรับเลย จริง ไม่เห็นจะ
หล่อจะตายนะเดชน์เนี่ยดูแต่งอย่างนี้ก็น่ารักดี เออเขาก็ใส่มาตั้งนานแล้ว
เขาทำไมวะ นี่ถ้าพี่เชาแต่งนี่ก็ส่งน้ำแข็งนะฮะ แต่ณเดชน์แต่งไงเลยหรอ เออเอาโอเคเวลาหมดแล้ว กลับมาหลังเคารพธงชาติ
นะฮะคุณไม่โกนหนวดบ้างนะเนี่ย